เลี้ยวเข้าตรงไหนอะ ตรงนี้ครับ เลี้ยวขวา เออไปดูผมก่อน
หรือว่เคยอภัยแก่เดือน

พยายามวัฏสตรีเกือบแห่งตั้งแต่น้ำเป็นตั้งใจจัง